เรื่องราวน่ายินดีของคนไทย
เขาบอกว่าตอนนี้ได้ทำการจดทะเบียนขึ้นเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ระดับโลกไปแล้ว

แล้วตอนนี้เขาเตรียมจะปั้นให้ไอติมของเขาดังระดับโลกด้วยเช่นกันครับ

ชื่อเขานะเขาบอกว่าเป็นการสร้างสรรค์การรับรู้เกี่ยวกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่ชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์เขาภาคภูมิใจ

แกะออกมาเคี้ยวเข้าไปเลยกัดเลยนะ
กัดปั๊บเข้าปากปุ๊บ
ทั้งเย็นอร่อยและเสียวฟันจี๊ด

ถ้าใครไม่เสียวฟันทานไปอร่อยแน่นอน
ไอติมรูปคนแคระครับเขาหนึ่งหนึ่งนะเป็นหนึ่งในลวดลายนะ
ที่อยู่บนโบราณสถานของอุทยาน
แล้วออกแบบมาทั้งหมดห้าลายห้ารสชาติ

คนจงคนจีนต่างชงต่างชาติอย่างชอบ
รสต่อไปรสชานมอันนี้ก็ดี
รสมะพร้าว อันนี้ก็ต่างชาติชอบมะพร้าว
พูดตรงนะไปในทางแบบว่ายูโร
ยุโรปหน่อยเขาจะชอบมะพร้าวมาก

อันนี้เราชอบ เปรี้ยว อันนี้ส่วนตัวเลย มะนาวนี่ดี
เขาบอกว่าคล้ายกับไอเดียไอติมลายกระเบื้องของวัดอรุณ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ จำได้
ชาวต่างชาติก็ต้องแวะไปลิ้ม ลองกัน นะครับถ่ายรูป ด้วยนะ

สถานที่จำหน่ายไอติมสีเทพมีอยู่สามจุดคือ

และที่เขาคลังนอกอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์

เพราะมันมีข่าวมาล่าสุดใช่ไหมน้องใบตอง

เขาขึ้นทะเบียนเมืองโบราณสีเทพเป็น

จากการประชุมของคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบห้า
ณกรุงริยาทราชนาจักรซาอุดิอาระเบีย ที่ประเทศซาอุดิ ใช่

วานนี้เอง ซาวดีอาราเบียนะ

มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่ของไทย

ปีวันนี้ถือว่าเป็นวันน่ายินดีของเรา

และเชื่อว่าอีกนิดเดียวนักท่องเที่ยวเนี่ย

รักให้ได้ถ่ายรูปกันนะคะ